ส่วนทางฝากฝั่งของพรรคพลังประชารัฐนะคะช่วงเช้าเนี่ยขึ้นรถแห่
เดินทางไปขอบคุณประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
พอหลังจากนั้นก่อนรายการเข้าเนี่ยน่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมง

คุณอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
คุณสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เลขาธิการพักเนี่ยแถลงข่าวร่วมกันนะคะ
เนื้อหาบอกว่าตอนนี้เองพักพลังประชารัฐก็พยายามที่จะรวบรวมเสียงอยู่นะ
ในการจัดตั้งรัฐบาลยืนยันความชอบธรรมของตัวเองในการจัดตั้งรัฐบาลด้วยนะคะ
แล้วบอกว่ายังมีเวลาเหลืออยู่นะหลังจากนี้

ยาวไปจนถึงที่กรกตเขาจะประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนู้นแหละนะคะ
แล้วก็พูดถึงการแถลงข่าวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาของพรรคทั้งหกพรรค
ที่บอกว่าอยู่ทางฝากฝั่งของประชาธิปไตย
แล้วคุณรู้ไหมประเด็นสำคัญที่นักข่าวถามแล้วก็คุณอุตมานิ่งไปสักครู่หนึ่ง
แล้วค่อยตอบคำถามสื่อถามว่าได้คุยกับคุณมิ่งขวัญหรือยัง
คุณอุตมะนิ่งแล้วก็บอกว่ากำลังคุยอยู่

โทรศัพท์ใครจะโทรเข้าก็ได้คุณ
เอาก็เป็นความเคลื่อนไหวของฝากฝั่งของพักพลังประชารัฐนะคะ
ให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งละกันสำหรับการแถลงข่าวเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองค่ะ พูดไปได้
ว่าเสียงเท่าไหร่ แสดงเจตจำนงเจตนารมณ์ที่จะร่วมกันนะครับพยายามจัดตั้งรัฐบาลอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำได้นะ เชิญเลยค่ะ ผมขอชี้แจงอย่างนี้นะครับ วันนี้ที่พูดกันเนี่ย บอกรวมเสียงได้เนี่ยนะครับก็ยังไม่รู้ว่าเสียงที่
ชัดเจนจริงๆเท่าไหร่ เพราะขณะนี้กกตเองก็ยังไม่ได้มีการแถลงการที่ชัดเจน ว่าพรรคที่บอกว่าได้เท่านั้นเท่านี้นั้นเนี่ยจริงๆแล้ววัน
นี้ได้เท่าไหร่เพราะตัวเลขเปลี่ยนทุกวันนั่นคือประเด็นที่หนึ่ง
ดังนั้นการที่เกิดการรวมตัวกัน
แล้วอ้างความชอบธรรมนั้นเนี่ย

ยังไม่ได้มีที่มาของข้อมูล

เป็นการดำเนินการเพื่อจะช่วงชิง

พรรคของกลุ่มของพวกเขา
เป็นพรรคที่รวบรวมเสียงได้มากได้

ยังไม่รู้ว่าจะเรียกกี่พรรคแน่นะครับว่ามีกี่พรรคแน่นอน เป็นเพียงการฉกฉวยบนสถานการณ์ฉุกเฉิน

มีระยะเวลาที่มากพอสมควร

มีการคิดคะแนนรวมทั้งประเทศ

ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้
เราดำเนินการทางการเมืองที่เหมาะสม
นะครับดำเนินการทางการเมืองที่เป็นไปตามความเป็นจริง
และพรรคก็ยังมั่นใจว่าพรรคยังเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
เพียงแต่ไม่ใช่เวลาที่จะออกมา
แล้วอ้างประกาศชัยชนะในวันนี้เวลานี้
ทั้งที่สถานการณ์ยังไม่มีอะไรเป็นที่ยุตินะครับ

ประเด็นที่สองก็ถือโอกาสเรียนพี่น้องสื่อมวลชน
แล้วก็เรียนไปถึงพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
หยุดได้แล้วครับกับการอ้างฝ่ายประชาธิปไตย
เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้คะแนนเสียงจะเป็นเท่าไหร่ก็ตาม
ทุกคนเข้าสู่การเลือกตั้งแบบประชาธิปไตย
ถ้าไม่ใช่ประชาธิปไตยพวกเขาต้องไม่ลงแข่งขันด้วยสิครับ

ถ้าอ้างว่าเป็นการเผด็จการสืบทอดอำนาจ
พรรคเหล่านั้นก็ไม่ต้องลงเข้าสู่การเลือกตั้ง
พรรคเหล่านั้นก็กระเหี้ยนกระหือที่จะเอาชนะการเลือกตั้งไม่ใช่เหรอครับ
แต่พอผลการเลือกตั้งออกมา และระหว่างการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง
ก็ใช้วาทกรรมฝ่ายประชาธิปไตย

พี่น้องประชาชนที่เลือกพรรคพลังประชารัฐ เจ็ดจุดเก้า ล้านเสียง
และถือว่ามีเสียงการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศมากที่สุด
แปลว่า คนเหล่านั้นไม่ต้องเคารพเสียงประชาชนเลยเหรอครับ
แต่ว่าเสียงประชาชนที่เป็นประชาธิปไตย จะเป็นเฉพาะเสียงที่พวกเขาได้ประโยชน์เท่านั้นหรือ
ถึงเป็นประชาธิปไตย
แล้วพี่น้องประชาชน เจ็ดจุดเก้า ล้านคนที่เลือกพลังประชารัฐ

อีกประมาณ สิบเจ็ด ล้านคน ที่ไม่ได้ไปแถลงข่าววันนี้
พวกเขาเหล่านั้นไม่ใช่ฝั่งประชาธิปไตยนะครับ
ประชาธิปไตยที่แท้ คือการเคารพ เสียง ของทุกคน
คือพยายามที่จะบอกอีกฝ่ายหนึ่งว่าอย่ามาอ้างโดยใช้วัฒกรรมการเป็นประชาธิปไตย
แล้วก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งพระเด็จการไม่มีหรอกประชาธิปไตยหรือพระเด็จการ
ตอนนี้พักพลังประชารัฐกำลังเดินหน้าเข้าสู่คันลองของระบอบประชาธิปไตย
แล้วสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยแล้ว เจ็ดจุดเก้า ล้านเสียงที่พรรคพลังประชารัฐได้
นี่ไม่ใช่ความชอบทำในการที่จะนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลหรอก
คนที่เข้ามาเลือกเนี่ยไม่ได้เรียกว่าคำว่าประชาธิปไตยหรอกเหรอ
ก็ประชาธิปไตยเหมือนกันนี่แหละ
ก็ไม่รู้สินะถ้าเกิดว่าเพื่อไทยกับอนาคตใหม่สองพัก สิบสามจุดสี่ ล้านเสียง

สรุปรอกรกตเขาบอกว่าเพิ่มเติมนะบอกว่ารอกรกตอย่างเดียว
ตอนนี้ตัวเลขยังไม่นิ่งอย่าเพิ่งคิดทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ